ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันนี้ในวันที่คนไทยร่วมกันลุ้นไปพร้อมกัน

สรุปคือเรื่องมันเกิดขึ้นนะคะที่ตามหานักฟุตบอล สิบสาม คน
ฟุตบอลเยาวชนของเราแล้วก็โค้ชนะคะทั้งหมด สิบสาม คนเนี่ย
ก็ตั้งแต่บ่ายวันเสาร์บ่ายเย็นเลย
ตอนนี้ก็คือมีคนเข้าไปช่วยมากมายหน่วยซิล

ตอนนี้ก็มีคนที่ปฏิบัติภารกิจที่นั่นก็คือมหาลัยเทคโนโลยีจอมเกล้าพระนครเหนือที่เอาหุ่นยนต์ไป
หุ่นยนต์กับเรือดำน้ำแบบที่แบบขนาดจิ๋ว
เอ๋นารินทรก็เอาอุปกรณ์ของสวีเดนที่เขาฝึกมาไป

ขอต้อนรับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ซึ่งก็น่าจะถึงอยู่ที่เชียงแม่สายแล้ว
ใช่ก็รายงานสดจากวรรณอุทยานถ้ำหลวง

ค่ะใช่ค่ะ อ๋อตอนอ้อยไป
ตอนนี้อ้อยอยู่ในพื้นที่ค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทั้งสามท่านนะคะ
จ๋าอ้อยไปอยู่ในพื้นที่นานแค่ไหนแล้ว

ขนาดนี้สภาพภูมิสภาพอากาศก่อน
ฝนตกอะไรยังไงบ้างฮะ

ตามทำข่าวนะพี่ฝนตกตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลย

เข้าไปได้อยู่แต่ว่าเข้าไปในถ้ำไม่ได้

ปิดพื้นที่ตรงปากถ้ำแหละ

ค่ะอ้อยฮะณตอนนี้

มีการเอาขนมเนี่ยหย่อนเข้าไป
ในปล่อง แล้วขนมหายไป
ขนมหายไปเหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ

เดี๋ยวซ้ำอีกทีค่ะพูดซ้ำอีกที
คือก่อนหน้านี้ฮัลโหล ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะค่ะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเดินบนเขาเพื่อที่จะหาปล่อง
ที่จะหาช่องทางโรยตัวเข้าไปในถ้ำ แต่ทีนี้ก็ได้มีการ ครับ
ด้วยการผูกอาหารเครื่องดื่มและสิ่งของค่ะ ปกติเนี่ยเวลาหย่อนไปถ้าเจอเป็นทางตัน
ก็จะมีเสียงมีอะไรสั่นใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีปล่องอยู่ปล่องนึงที่เจ้าหน้าที่แล้ว
แล้วมัน แล้วมันไม่ไม่มีเสียงตันนะคะพี่คือมันมีช่องที่มาเป็นโพรง นี่แหละค่ะที่
คาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เด็กๆเนี่ยน่าจะอยู่ข้างในค่ะ ค่ะ คือใกล้จุดที่สันนิษฐานว่าน้องๆจะอยู่ตรงนั้น ใช่ ค่ะ
เห็นวันนี้ หลายคนชาวบ้านในพื้นที่เขาค่อนข้างเชื่อเรื่องอาถรรพ์กันมากเลยเหรอฮะ
คุณอ้อย ค่ะ คุณอ้อยหลุด ไปแล้ว ยังอืม อ้อย หายไปแล้ว เดี๋ยว พยายามนิดนึง ถ้าสมมติเรามาดูเหตุการณ์ตลอดทั้งวัน
มีทั้งข่าวลวงแล้วก็ข่าวจริงนะฮะถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ย
เขาก็บอกว่าข่าวลวงเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ว่าตอนนี้เจอเด็กแล้วเจออะไรแล้ว
มือการหย่อนขนมลงไปเนี่ยหายไปเมื่อกี้คุณอ้อยก็พยายามจะอธิบายให้เราฟังแล้ว ค่ะ
นะฮะว่าเออเหตุการณ์จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น คืออุปสรรคในตอนนี้คือหนึ่ง อืม
น้ำในถ้ำขุ่น แล้วก็ระดับน้ำถ้าสมมุติอย่างที่คุณอ้อยเขาพูด สูงด้วยแล้วขุ่นด้วย
เมื่อกี้นักข่าวประจำพื้นที่พูดเนี่ยน้ำตอนนี้ระดับคือสูงขึ้นสูงขึ้น
มีการระบายน้ำออกไปบ้างบางส่วนแล้วเหมือนกันนะฮะแต่น้ำเนี่ยก็ยังสูงสูงสูงสูง
ประกอบไปว่าตอนนี้อุปสรรคในการทำงานคือน้ำขุ่น บางคนถามว่า หน่วยซิลเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เห็นว่าหน่วยซิลเนี่ย บางคนก็หายไปแล้วด้วยซ้ำไป
คือ เข้าไป จะติดต่อไม่ได้เพราะ ว่าเพราะ ว่า ใช้วอลเนี่ยก็ไม่ได้เลย โอ้เห็นข่าวนั้นน่ะไม่มี สัญญาณนะฮะ
ติดต่อกันไม่ได้เลยนะ คือวันนี้ล่าสุดเขาบอกว่าหน่วยซิลเนี่ย
บอกว่าปลอดภัยทั้งหมดแต่ยังออกมาไม่ได้เหมือนกัน
ต้องถามคุณอ้อยอ้อยจ๋าอ้อย อ้อย กลับมาหรือยังคะ อรพันธ์ มาแล้ว อ้อย อ้อยจ๋าอีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าหน่วยซิลอะ
หน่วยซิลที่จะไปช่วยเด็กทั้งสิบสามคนนี้อยู่ๆหน่วยซิลก็หายไปหมดเลยค่ะ
จริงไหม คือตอนนี้ค่ะเขาได้มีการตั้งตั้งจุดเขาเรียกว่าศูนย์อำนวยการนะคะ
อยู่ในถ้ำแล้วมีคือก่อนหน้านี้เขาจะมีการตั้งอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
เวลาหน่วยซิลเข้าไปดำเนินภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะมีการผลัดเปลี่ยนอีกทีมนึง
แล้วก็ออกมาแต่คราวนี้เนี่ยทุกทีมคือเข้าไปพร้อมกัน
แล้วก็ปฏิบัติภารกิจกันในถ้ำตั้งจุดตั้งศูนย์อำนวยการกันในถ้ำเลยค่ะ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่เห็นหน่วยซีลออกมาตั้งแต่เช้า เราจะได้ข่าวทั้งหมดเนี่ย ภารกิจ
เราจะได้ข่าวจากใครคะตอนนี้ถ้าถ้าอ้อยทำทำข่าวอยู่เนี่ย
คือจะไปหาข้อมูลจากไหนเพราะเรา เข้าไปในถ้ำไม่ได้ คือตอน นี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จากเจ้าหน้าที่ที่เขาประชุมกันเป็นระยะระยะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวคำว่าหน่วยซิลหายไปนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะ
ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะพี่อยู่ในถ้ำค่ะหายไปก็อยู่ในถ้ำนั่นแหละค่ะ
คือปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
เดิมมีสิบแปดคนตอนนี้มาเพิ่มสิบสองคนทั้งหมดอยู่

ใช่ค่ะทราบว่ากำลังจะมาเพิ่มอีก ยี่สิบสองนาย ยี่สิบสอง
แม่เจ้า แล้ววันนี้อย่างที่มีหุ่นยนต์อะไรต่าง
ต่างไป วันนี้มีหุ่นยนต์มีเรือดำน้ำเล็ก
เพราะว่ามีข้อมูลแต่ว่าจากการสอบถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่เห็นนะคะพี่แต่ก็ ทราบมาว่าได้ข่าวมาว่าแบบนั้นเหมือนกัน ค่ะ
แต่ว่ายังไม่เห็นค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีการใช้งานโดรนอะไรอย่างที่เป็นข่าว

เขาเอาขึ้น สี่ร้อยสามสิบ ไป ใช่
ต้องถามอย่างนี้ตอนนี้คือสถานการณ์รอบที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ที่ไม่ได้ปฏิบัติการ เรียกได้ว่า
คนชาวบ้านเนี่ยเยอะขนาดไหนฮะ
ชาวบ้านใช่ไหมคะคือวันนี้เนี่ยเบาบางน้อยลงกว่าเมื่อสองสามวันก่อน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ขอความร่วมมือให้ติดตามข่าวสารอยู่ที่บ้านดีกว่า
เพราะว่าถ้ามาเยอะแล้วเนี่ยมันจะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่สะดวก
ใช่ค่ะรถราอะไรก็ไม่มีที่จอดเพราะว่าติดคนติดชาวบ้านไปหมด

มีคนได้ข่าวว่ามีเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้า ทรงกันใหญ่เลยเหรอฮะของ
รวมไปถึงชาวบ้านนะคะที่เขาก็มีความหวัง
มีความหวังเต็มเสียงว่าเด็กยังคงมีชีวิตอยู่ในถ้ำ

เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ความหวังของเด็กพ่อแม่เด็ก
บางคนก็มีเชื่อเรื่องยึดเหนียวจิตใจถูกต้องไหมฮะ

บางคนก็เอาคนมาเข้าทรงจริง
ตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แชร์กันในโลกออนไลน์ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ไอจี
คือประวัติของถ้ำนี้
ในฐานะผู้สื่อข่าวอ้อยได้ยินอะไรมาบ้างไหมว่า
มีเรื่องอาถรรพ์ในถ้ำนี้มีคนเคยเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอะไรอย่างนี้มีไหม
เท่าที่สอบถามชาวบ้านนะพี่คนแถวนี้เขาเชื่อกันหมดเลยค่ะ
ว่าถ้ำแห่งนี้มีตำนานแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อตำนานที่ว่าด้วย
ดังนั้นเด็กผู้ชายสิบสามคนเข้าไป
ชาวบ้านก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะอาจจะไปทำอะไรที่
เขาเรียกว่าผิดผีหรือ เปล่าอะ ไม่น่า
เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเจ้าที่เจ้าทางก็เลยอาจ
จะค่ะค่ะ ก่อนหน้านี้มีใครเคยหายเข้าไปไหมคะ ไม่มี
วันใช่แล้วก็ บอกว่าใช่ข้างในเหมือนอยู่สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสองสามวัน
แต่จริงคือลงเข้าไปเป็นวันประมาณนี้ค่ะแต่นี่ก็คือเล่าต่อๆกันมา
อันนี้นานสุด แล้วณวันนี้ถ้าสมมุติเขามีการปล่อยน้ำ
หมายถึงมีการระบายน้ำออกมาจากถ้ำ จะมีกี่อำเภอของจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบฮะ
เรื่องต้นไม่มีค่ะเพราะว่าการระบายน้ำของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนะคะ
ที่เขาจะระบายน้ำจากแอ่งน้ำนั้นค่ะออกไปสู่แอ่งน้ำอื่นที่อยู่ในท่า
คือไม่ได้ออกมานอกพื้นที่นะเบื้องต้นนะคะ ค่อยๆระบายออกมาค่ะ อ๋อเบื้องต้น
ไม่ได้ออกมาพรวดเดียวหมดเลย ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยพบปากปล่อง
แล้วก็สามารถที่จะเจาะปากปล่องเข้าไปให้มันกว้างขึ้นได้แล้วใช่ไหมคะ
นี่แหละค่ะคือกล่องกล่องที่บอกว่าขนมหายก็กล่อง อ๋ออันนี้อันเดิม
หย่อนลงไปแล้วแล้วก็มันไม่ใช่ทางตันมันหย่อนลงไปแล้วมันเอ้ย
มันมีความลึกที่คนมันจะมีช่องว่างในพื้นที่อยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็กำลังหาทางที่จะขยายปล่องนี้ค่ะเพื่อที่จะ โรยตัวเข้าไป
ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยลอยตัวเข้าไปใช่ค่ะค้นหา เพราะฉะนั้นณ
วันนี้หกโมงสามสิบสามนาทีเขายุติการค้นหากันหรือยังฮะ ตอนนี้ยังค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นที่ถามเจ้าหน้าที่ตอนนี้คือ confirm นะคะว่าจะยังคงทำงานค้นหากันตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง โดยเฉพาะการสูบน้ำ คือตอนนี้ต้อง สูบน้ำ เพราะ ฉะนั้นตอนนี้ ไม่มี ยุติแล้ว คำ ว่ายุติ ไม่มี
ไม่มียุติค่ะใช่ค่ะ ถ้ารวมแล้วในวันนี้คือเต็มสามวัน
สามวันหนึ่งชั่วโมงสามวันเมื่อกี้ขอดูตารางอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ที่เด็กหายไปเด็กเนี่ยหายไปตั้งแต่วันเสาร์ตอนห้าโมงเย็น
เด็กหายไปตั้งแต่วันเสาร์ตอนห้าโมงเย็น
หกโมงก็ สามวันหนึ่งชั่วโมง ณวันนี้
สามสิบสามนาที ไม่มีแดดเลยเหรอคะคุณอ้อย
ตกหยุดตกหยุดแบบนี้สลับกันทั้งวันเลยค่ะ
ซึ่งมันก็จะไปเพิ่มปริมาณน้ำในถ้ำ
ใช่มันก็เลยเป็นอุปสรรคใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้พ่อแม่ของเด็กก็ยังอยู่ตรงนั้นเหรอฮะ
ยังอยู่ตรงนี้ทั้งสิบสามครอบครัวของเด็กทุกคนยังอยู่ตรงนี้ค่ะ
รวมถึงโค้ชด้วยก็ยังเฝ้ารออยู่ที่บริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ยค่ะ
แล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนของเด็กที่เขาบอกเขาจะรอหน้าปากถ้ำ รอด้วยความหวัง
เพื่อนเขายังอยู่กันไหมครับ

คือได้เข้าไปคุยกับน้องคนหนึ่งนะคะชื่อน้องปังปอน
เป็นเป็นกลุ่มเพื่อนนี่แหละค่ะน้องก็เล่าให้ฟังว่า
คือน้องก็อยู่ในทีมทีมของทีมน้องที่หายไปนี้ด้วยนะคะ ทีมหมูป่าเนี่ย
แล้วก็วันนั้นที่ชวนเนี่ยน้องไม่ได้ไป
ทีนี้พอรู้ข่าวว่าเพื่อนหายตัวไปสองวันและสามวันและไม่เจอ
น้องก็เริ่มรู้สึกไม่ดีรู้สึกนี่แหละค่ะเป็นห่วงเพื่อน
ก็เลยวันนี้ลาโรงเรียนแล้วก็ขอคุณพ่อ
ให้คุณพ่อพามาติดตามการค้นหา
เพราะว่าอยากจะพาเพื่อนๆกลับบ้านไปพร้อมกัน
อันนี้คือน้องปังปอนเล่าให้ฟัง
เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เป็นเด็กคนเดียวที่ไม่ได้ไปร่วมแก๊งกับเขา

มีหลายคนค่ะที่ไม่ได้ไปในวันนั้น

ใช่ค่ะประมาณสามสี่คนเนี่ยค่ะที่ไม่ได้ไปในวันนั้น
ณวันนี้จริง ๆ เด็ก ที่เขาบอกว่าเคยมีเด็กพวกนี้
ที่จริงเด็กกลุ่มที่อยู่ในถ้ำที่เข้าถ้ำไปเนี่ย
เขาเคยเข้าถ้ำครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกจริงไหมฮะ
เด็กที่ตอนนี้ค่ะเด็กที่อยู่ในถ้ำเนี่ย
ก็เป็นเด็กกลุ่มที่เคยเข้าถ้ำนี้ไปแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง สามถึงสี่
อีกครั้งคือใช่ค่ะคือหลายครั้งที่น้องกลุ่มนี้ค่ะเคยเข้าไป
แต่ว่าทุกครั้งที่น้องเข้าไปจะเข้าไปในเวลาที่มันไม่มีฝน

แต่ว่าบังเอิญว่าช่วงนี้ที่เข้าไปเนี่ยมันตรงกับหน้าฝน

ซึ่งน้องเข้าไปเนี่ยน้องไม่รู้ว่าข้างนอกฝนมันตก
ทีนี้พอขากลับจะออกมาเนี่ยค่ะก็เลยเกิดปัญหาอาจจะ ติดน้ำ บางจุดใช่ ติดน้ำค่ะ
ประกอบกับฝนที่เทลงมาทั้งทุกวันทุกวัน
มันก็เลยมาสมทบทำให้ปริมาณน้ำ ในถ้ำเนี่ยมัน เพิ่มสูงขึ้น นี่บอกน้ำป่า
เขาเดินลึกเข้าไปข้างในเยอะกว่าปกติด้วยไหมคะ
เห็นบอกว่า ทุกก่อนหน้านี้ที่เคยเดินเนี่ยค่ะก็เดินเข้าไปจนจนถึงปลายถ้ำเลยนะคะไม่รู้อะ
ถึงหาดพัทยาไหมคะ หมายถึงว่าเด็กที่เคยเข้าไปด้วยกันเนี่ย
เคยบอกว่าไปถึงหาดพัทยาแล้วก็เลยไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือสุดเลยค่ะสุดสุดปลายถ้ำเลยแล้วก็ ไกลกว่าพัทยา ณวันนี้
ณวันนี้สถานการณ์ช่วงนี้แสดงว่าถ้าสมมุติเราจะพูด
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเนี่ยนะฮะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เจอเด็กๆเลย
คำตอบนี้จะถูกต้องใช่ไหมฮะคำพูดนี้
จะบอกว่าไม่มีวี่แววก็ไม่ได้นะคะพี่ๆเพราะว่า
หาไม่เจอยังหาไม่เจอ ครับ โอเคนะ ประกอบกับตอนนี้คือทุกทีมเต็มที่กันมาก หน่วยไหนก็มาสมทบหมดก็เลยเชื่อว่าเด็กๆน่าจะยังอยู่ในถ้ำค่ะ เป็นกำลัง

ครับณวันนี้คือเขาก็กรมทรัพยากรธรณีเขาเร่งสำรวจหาโพรงเข้าถ้ำหลวงหลวงใหม่แล้วนะฮะ
หลังจากที่สองโพรงที่พบไม่สามารถผ่านไปได้

เพราะว่าแบ่งเป็นโพรงแรกเมื่อเข้าไปห้าเมตรเป็นโพรงตัน

โรงที่สองเจ้าหน้าที่ใช้วิธีโรยตัวลงไปประมาณสิบเมตรแล้วเดินต่ออีกหลายสิบเมตร
พบว่าทางแคบลงไม่สามารถผ่านทางไปได้
เพราะฉะนั้นจะต้องเร่งหาสำรวจโพรง
เพราะฉะนั้นโพรงสองโพรงที่เราพูดถึงกันวันนี้แสดงว่าใช้การไม่ได้

น้องอ้อยยังอยู่ในสายนะคะขอบขอบคุณขอบ

เราจะตามน้องอ้อยอีกทีนึง ครับ ได้ค่ะถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวให้คุณอ้อยรายงานต่อ ค่ะ
ก็เดินเครื่องสูบน้ำแรงดันสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองผู้
เพื่อช่วยลดระดับน้ำในถ้ำ
โดยขนาดนี้กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำแรงดันเนี่ย

แล้วก็ขยายความเข้าใจกันสักนิดนึง
สำหรับหาดพัทยา
บางคนบอกมันเกี่ยวอะไรกับหาดพัทยาในที่นี้
ถ้าสมมุติจะพูดถึงคำว่าหาดพัทยาในตามข่าว
วันนี้คุณจะได้ยินคำว่าหาดพัทยาหาดพัทยาตลอดเลยเนี่ย
หาดพัทยาในที่นี้คือเนินทรายฮะ

ถ้าลึกลงไปประมาณสักเจ็ดกิโลเมตร
หมายถึงว่าคุณจะต้องเข้าถ้ำไปเจ็ดกิโลเมตร

เป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกขานกันมา
ว่าหาดพัทยาเนื่องจากเป็นเนินทราย
แต่วันนี้ยังไม่ถึงนะฮะ
การขุดค้นการขุดลงไปการสำรวจลงไป
เขาบอกว่ายังขาดอีกประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตร
ถึงจะตัวถึงตรงหาดพัทยาเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งหาดพัทยาเป็นที่ที่เขาคาดการณ์ว่า
น้องน่าจะอยู่ในบริเวณนั้นถูกไหมคะ
ซึ่งจริงแล้วเอาล่ะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า
เข้าไปถึงห้องโถงห้องโถงแล้วมีโถงสาม
โถงสี่แล้วด้วยโถงสี่แล้วจากเพราะฉะนั้นเมื่อถึงโถงสี่
สิ่งหนึ่งที่หน่วยซิลพยายามจะเข้าไปเนี่ย
คือจะต้องเข้าไปถึงที่หาดพัทยา
ซึ่งหาดพัทยาเนี่ยจะอยู่จริงเนี่ยก็อีกแค่สี่ร้อยเมตร

ก็ร่างทรงตอนนี้ก็น่าจะอยากให้หน่วย

แล้วทำไมหน่วยซิลเห็นแค่สี่ถึงสิบห้าเมตรอะ หน่วยซิลพาเข้าไปด้วยดีกว่า
ที่จริงให้กองปราบลองไปหาร่างทรงก็ทรงจะออกเลย
คือวันนี้ต้องขออนุญาตอย่างที่เขาพูดกันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ

เพราะว่าอากาศถ้าสมมุติอย่างนี้อย่างที่อ้อยรายงานมาแล้วเนี่ย
เบื้องต้นคือยังไม่เห็นแสงแดดเลยมีแต่ฝน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอากาศออกซีเย็นในในถ้ำมันก็จะน้อยลง
ถ้าคุณจุดทูปกันเยอะเชิญร่างทรงกันเยอะมันจะยิ่งไปกันใหญ่

ถ้าร่างทรงอย่ารู้ดีเกินเจ้าหน้าที่
ถ้าร่างทรงรู้ร่างทรงก็พูดมาเลยแบบไอ้นี่ตรง

อย่างบอกว่ามีพลังงานบางอย่างขัดขวางอยู่
มีอำนาจบางอย่างป้องกันอยู่บังตาอยู่

หรือบางองค์ก็บอกว่าน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอแน่นอน
ตอนนี้ท่านยังไม่หายโกรธเจ้าที่แรง
เป็นเจ้าเมืองเก่ารวมทหารไว้เยอะดวงวิญญาณเยอะแยะไปหมด

จิตใจเธอคิดอย่างนั้นไหมล่ะ

ร่างทรงไหนบอกได้ไหมล่ะว่าเขาอยู่ตรงไหน

แต่ฉันน่ะก็แค่งง ก็น่าจะป่วยไหมใครก็สันนิษฐานได้ ไอจี
ขนาดนั้น อ้าวพี่เมย์ทำไมอย่างนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่ใช่ โอ้ย ไอจี

เขาเจ็บช้ำอยู่แล้วลูกเนี่ยยังไม่

รู้ดีนะ อีร่างทรง นี่รู้ดี อู้ตายทำเป็นเข้าทรง ไป เข้าทรงตัว เองก่อนนะดูชีวิตตัวกับตำรวจจะจับเมื่อไหร่ บอกว่า ลูกเขา ป่วย หิวมาก เขาป่วยแล้ว ทรมาน อะไรก็ไม่รู้

ตอนนี้ฉันขอทรงเนวีซิลด้วยกันเพราะเนวีซิลบอกว่า
จะไม่หยุดปฏิบัติภารกิจ จนกว่า จะพบ ผู้สูญหาย ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คำนี้ทำให้จิตใจรู้สึกว่ามีหวังมาก
มากเลย เพราะคุณแม่ตอนนี้ทั้งเทคโนโลยีชั้นสูง ผู้มีประสบการณ์ชั้นสูง

ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันบอกว่าตอนนี้จะต้องหาโพรงใหม่แล้ว
ตามข่าวที่เราติดตามกันมาตั้งแต่เช้าว่าเจอโพรงหนึ่งโพรงสอง
ปรากฏขออีกครั้งหนึ่งนะฮะข่าวล่าสุดคือโพรงหนึ่งใช้ก็ไม่ใช้ไม่ได้

โพรงสองยิ่งเข้าไปปุ๊บยิ่งเข้ามันยิ่งแคบแคบแล้วก็กำลังจะเป็นทางตัน
เพราะฉะนั้นจะต้องหาโพรงใหม่พอสมควรสามวัน
สำหรับการระดมปฏิบัติการค้นค้นถ้ำหลวงเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเด็กพวกนี้ถามจริงว่าเขาก็เข้าไปตอนเย็น
เป็นกิจกรรมของเด็กอะเนาะซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดของเขา
อีกอย่างหนึ่งเจ้าที่ฟังมาว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปนะคะ

เกี่ยวข้องไม่ต้องไปขายของโอท็อปอาหารเขามีโรงทานเรียบร้อย
บางทีมันก็ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะเมื่อกี้มีเจ้าที่ต้องขนของลงไกลมากกว่าจะถึงอีก

น้องอ้อยบอกว่าก็เบาบางลงไปเยอะจากวันแรก

วันนี้หายไปเยอะ เขาเขาอยากไปเห็นอะไรคุณแม่ที่เขาเข้า

แต่ว่าต้องมีการละเทศะกันนะคะคุณ
แต่อันนี้สิ่งที่ต้องการสมทบทุนณตอนนี้
ต้องการจริงคือไฟฉายคาดหัว

แล้วก็เชือกกู้ภัยนะคะเสื้อกันฝน
รองเท้าบูธ บูธยางอะบูธย่ำย่ำโครน

ก็สามารถบริจาคได้ที่อบตโป่งผาเท่านั้นนะคะ
อันนี้เป็นจุดเลยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ หก หก สอง เจ็ด ค่ะ
เพจอะไรที่บอกว่าเป็นแม่เป็นพ่อของผู้ที่สูญหายอย่าโอนนะคะ

เพราะฉะนั้นแต่วันนี้คือล่าสุดเหมือนกันว่า
ทีมผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ย

จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยคือหุ่นยนต์ดำน้ำเนี่ยตอนนี้ถึงแล้ว
อีกสักแป๊บหนึ่งคงจะได้มีโอกาส เมื่อกี้คุณอ้อยบอกว่ายังไม่เห็นนะตอนนี้ถึงแล้ว
แล้วก็จะมีการตรวจจับความร้อน

แล้วก็มีอุปกรณ์อินเฟอร์เรทมองเห็นในที่มืดก็จะถึงเหมือนกัน
แล้วก็ค่ายโทรศัพท์มือถือแทบจะทุกค่ายเนี่ย
ช่วยเสริมคลื่นสัญญาณเพื่อทีมช่วยเหลือเด็กที่ติดในถ้ำอยู่
อันนี้ก็ว่าชื่นชมนะคะที่เขาก็เตรียมหมดเลย
เขาก็เตรียมทุกอย่างแล้วนะคะว่าจะเป็นเตียง
ที่จะให้เด็กให้ความอบอุ่นแล้วก็รักษา
อาจจะมีการอาหารเนี่ยอาจจะขาดอาหารนะฮะ

แล้วก็ตอนนี้คือที่ต้องทำแน่คือสภาพจิตใจของพ่อแม่
ซึ่งอยู่หน้าถ้ำนี่แหละที่เขาดูแลกันอยู่
ฮะตอนนี้เครื่องสูบน้ำสิบหกเครื่อง
คือทำกำลังกันเต็มอัตรา
ให้ลงบ้านเขาได้เลยแต่ตอนนี้ก็คือเขาก็เอาจากอ่างหนึ่งไปอยู่อีกแอ่งหนึ่งเท่านั้น
เพราะว่าเพราะมันเพิ่มตลอดเวลาไม่รู้จะเทไปตรงไหน

ค่ะก็ ก็ยังมีอากาศอยู่ไหม
คือถ้ามีน้ำออกซิเจนจากในน้ำมันไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วจะอยู่กับน้ำได้ สามสี่ วันคงจะยากอะ
แต่ถ้าวันนี้คือนอกจากเด็กอาจจะเจอเจอที่แห้งเนิน

หลายคนยังส่งไลน์ร่วมให้กำลังใจกับเด็กทั้งสิบสามคน
กับหนึ่งโค้ชนะฮะ

เราเชื่อว่าตอนนี้คนทั้งประเทศส่งกำลังใจไปให้เขากันแล้วล่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนด้วย
หมอดู เอาอีกแล้วเหรอ?

หมอดูทั้งหลายคุณเตรียมตกงาน
ระบบทำนายวันตาย

Soccer player ทำไม
เอาละฮะกลับมากันสักนิดนึงขอ นิดนึง ยังติดตามอยู่
ทางด้านสพแม่สายเนี่ยนะฮะ

แม่สายเนี่ยเขาฝากมาบอกว่า

อย่าไปเชื่อว่าตอนนี้มีการเรียรายเงิน

เอาอันนี้ไปช่วย โป่งอะไรนะโป่ง

แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งยังไม่เคยเปิดรับบริจาคใด

แม่ไม่ใช่องค์กรอะไรไม่ใช่

โอนเงินมานี่เพราะว่าจะเอาเงินไปทำอาหารให้เขา
ไม่ต้องค่ะที่นั่นเขามีพร้อมแล้ว

เพราะฉะนั้นยังไม่มีการเปิดรับบริจาค

อ้าวพูดไปพูดมาอีกหนึ่งเรื่องครับ
ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง

แม้กระทั่งจะโดนข่าวอะไรจากทั่วโลกจริง

มันจะคำนวณยังไงว่าเราจะตายเมื่อไหร่ จริงๆณวันนี้เขาบอกว่า
เขาจะคำนวณวันตายแล้วก็วันสำคัญอื่นเช่น
เขาจะรู้ได้ไงหนูยังตอบตัวหนูไม่ได้เลยอะ
ปวรัตน์นาคสุริยะ ปวรัตน์คงต้องเป็นเรื่องวันตายแล้วล่ะปวรัตน์ไม่
วรรณรัฐจะเปลี่ยนที่ทำงานอีกเมื่อไหร่

หรือยายแองจี้
หนูก็โดน หนูก็โดนขึ้นมาอีก หวยออกหวยออก

ต้องพูดแล้วไม่มีแล้วเพราะมึงเรียนจบมานานแล้ว

อย่างแองจี้สมมุติหล่อนจะมีการศึกษาเพิ่มใส่หัวหล่อนเนี่ย

เอกสารจดทะเบียนสิทธิบัตรระบุเอาไว้หมด
เพื่อให้บริษัทยิงโฆษณาได้ตรงกับความต้องการของทุกช่วงชีวิต
ไปเกี่ยวโฆษณานั่นเอง ถูกต้อง
ไม่ได้อะไรเลย เยอะไปแล้ว เพื่อความโฆษณาเนี่ยให้ทุกให้
ทุกช่วงชีวิตของผู้ใช้ได้เอง
โดยไม่ต้องรอให้ผู้ใช้เปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวนะครับ
โดยเอกสารจดทะเบียนสิทธิบัตรนี้
เผยการทำงานระบบคำนวณว่า

ต่าง มึง อ๋อหมายถึงการใช้ชีวิตที่เราโพสต์

แล้วก็ปุ๊บจากคอมเมนต์ต่าง

เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้คำว่าหลักสถิติ
เข้าใจแต่ว่าตายมันสามารถบอกได้งั้นเลยเหรอ?
ก็สมมุติวันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
ขับรถไปนู่นนี่ตลอด เป็นกำลังใจให้นะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนจะดราม่ากันเยอะ

มาใช้บริการเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เร็วนี้
เขามีการแถลงเขาแถลงข่าวไปที่เรียบร้อยแล้ว

เขาเก็บเขาเก็บน่าจะเข้าฟรี

มีแต่คุณเห็นเท่านั้นนอกจากคุณอยากจะแชร์อะไรอย่างนี้

คืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะดูแบบว่าจาก

ถ้ามาเรื่องนี้เนี่ยต่อไปอาจจะมีกองทัพอวกาศแล้วนะคะ
เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐก็บอกเลยบอกว่า ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารให้กระทรวงกลาโหม หรือว่าเพนทากอนนั้นจัดตั้งกองทัพอวกาศ ชอบมากเลยเรื่อง
เป็นเหล่าทัพที่หกแห่งกองทัพสหรัฐ

คือบอกเลยว่าปกติเนี่ยคือมีกองทัพแค่เฉพาะบนภาคพื้นดิน
มันไม่พอแล้วณวันนี้มันต้องไม่มีกองทัพบนอวกาศแล้วอะ

ใช่คืออยากจะแบบว่าส่งชาวอเมริกันกลับไปดวงจันทร์

คราวนี้เราจะทำมากกว่าการปักทงหรือว่าทิ้งรอยเท้าเอาไว้บนดวงจันทร์
เราจะสร้างการมีอยู่ในระยะยาว
ขยายเศรษฐกิจของเราและสร้างรากฐาน
สำหรับภารกิจไปดาวอังคารที่จะเกิดขึ้นได้ในที่สุด
แสดงว่า เขาประกาศเป็นไกลๆว่ายังไงรู้ไหม ดังนั้นปกติ อันนี้ผ่านอันนี้

พี่ ตอนนี้ของจีนรัสเซียเข้าไปไกลกว่าอเมริกา

เพราะล่าสุดจีนมาปล่อยหุ่นยนต์

อันนี้ปกติก็จะมีแบบชาวอเมริกันที่คนเดียว
ที่เป็นนักบินอวกาศที่อยู่ข้างบนถูกไหมค
ดังนั้นมันน้อยเกินไปเพราะเขาก็คงจะกลัวน้อยหน้าทางจีนกับรัสเซีย
เดี๋ยวแซงหน้าดังนั้นเราต้องมีเป็นกองทัพ
ขึ้นไปอยู่บนนั้นอยู่ข้างบนนั้นก็คือถูกต้องค่ะ
เป็นแบบนั้นเลยค่ะพี่ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีหลายปัจจัย
ที่จะทำให้กองทัพ อวกาศของทรัมป์นั้นไม่เกิดขึ้นจริงมีหลายสาเหตุมาก มันไม่ได้ง่ายเนาะอ้าว
บางทีไม่มีกองสนับสนุนค่ะพี่
แล้วก็สหรัฐก็มีกองทัพอวกาศอยู่แล้วแล้วก็ใหญ่ด้วย

ก็เป็นแบบองค์การบริหารการบิน
เออเขาเป็นแบบว่าทางความรู้
แล้วก็มีอีกบางอันบอกว่าสิ้นเปลืองงบประมาณ
ก็อาจจะไม่ทำให้เกิดขึ้นก็ได้ณข่าวนี้

พี่ทรัมป์แบบว่ามีพื้นที่ข่าวตลอดเวย์
ดีค่ะมีไอเดีย ชอบนางชอบนาง

เห็นหล่อนส่องกระจกใหญ่เลยหล่อนจะทำอะไรกับชีวิต
จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะมันร้อนแล้วเดี๋ยวก็ฝน

เสื้อผ้าของคุณเนี่ยบางทีซักตากเอาไว้อาจจะมีกลิ่นอับหรือเปล่า

ผ้าที่มีกลิ่นอาบแนะนำพ่อบ้านแม่บ้านนะคะว่า
ควรจะมีตัวนี้เลยตัวช่วยติดบ้านเอาไว้
นอกจากจะช่วยให้เสื้อผ้าไม่มีกลิ่นอับแล้ว
ก็ยังคงสีสันสดใสจากรังสียูอีได้อีกด้วย

มึงจะวิ่งไปทำไม เขามีปุ่มซูม
ตัวหล่อนใหญ่จะตายแล้วหล่อนวิ่งไปมันจะชนกล้อง
ซูมแล้วเอาโฟกัส อีบ้า ตกใจ
นุ่มหอมถนอมผ้า

ให้ดูสีสันสดใสจนใครต่อใครเนี่ย

ชุดวันนี้มีความวิ้งวับใหญ่มาก
นมหล่อนใหญ่ไปแองจี้แล้วหล่อนยิ่งใส่เหลือบนี่มันจะยิ่งใหญ่
คุณรู้ไหมถ้าสมมุติคุณใช้เอสเซนต์เนี่ย
นุ่มหอมถนอมผ้าแถมช่วยดูแลชุดโปรดของคุณเนี่ย

พิสูจน์อะไรบ้างคะพี่

เสื้อผ้าของคุณนั้นมีสีสันสดใส

ที่ช่วยทำให้ผ้าคงสีสดใสด้วยนั่นเอง
แล้วก็ไม่ต้องแคร์เลยนะคะจะแคร์ทำไมกับหน้าฝนท่านผู้ชมค่ะ
นี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยลดกลิ่นอับชื้นแม้ว่าจะตากในที่ร่ม

โอ้โหเวลากินอับไอ้ผ้าไม่แห้งนี่เวียนหัวเนอะ
จริงเวียนหัวกับคนอื่นมากไม่รู้แต่คนอื่นเวียนหัว

แถมยังมีส่วนผสมที่จัดการให้ผ้านุ่มฟูรีดง่ายน่าสัมผัสสวมใส่สบาย

ยังคงความหอมทนนานตลอดการสวมใส่
ยิ่งขยับยิ่งหอมกระจายเลย เกลียดหน้านาง

คุณแม่มาดีจริงคุณแม่ลองเอาไปใช้ดู เนี่ยสีอะไรดีคะ เรียกว่า
ในเรื่องของการถนอมผ้าจะรออะไรคะ

มีให้เลือกทั้งหมดสามสีด้วยกันค่ะ

ซึ่งแต่ละสีก็จะมีกลิ่นหอมคนละแบบ

ถ้าเราอยากให้เสื้อผ้าหอมตลอดวันก็ใช้เลย

ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
พี่เหมียวสีอะไรดี สีม่วงสีชม แอบดมแอบดม
ปกติหนูก็ใช้สีม่วง บลอสซัม ฟลอร่า สีอะไรคะคุณแม่มดสีอะไร กลับบ้านยายหยวนรออยู่ ยายหยวนรออยู่ เอออยาก สีฟ้า เขียนว่าอะไรอะสีฟ้า
สีฟ้ากลิ่น Impression อันนี้กลิ่น Floral
ยายหยวนรออยู่ เดี๋ยวเอาให้ยายหยวนไป อ้าว วางไว้ก่อน เอาสีม่วงสีม่วง จบซะแล้วช่วงนี้ ประเด็นฮอตเหลือเกิน
ข่าวนี้ควรเอาเอเซนไปซักนะคะจะให้หายกลิ่นคาวสักที
อุ๊ยตายแล้ว ได้กลิ่นหอม
กินข้าว แองจี้พูดนะ

คุณแม่แหละเปิดประเด็น อ้าวอ้าวอ้าวคุณแม่คนมาด่าคุณแม่เต็มเลย อ๋ออีบ้า
มึงตบปากนะกูเห็นแล้ว เอางี้บอกคุณผู้ชมก่อน

ทุกวันนี้เรานำเสนอข่าวนะครับแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ
ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริง
คือใครวิจารณญาณต่ำก็จะเชื่ออะไรผิดนะคะ
ก็จะเชื่อจะไม่เชื่ออะไรทีเดียวนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้า เอาเหรออ๋อพูดแล้วเหรอ โอเค โอเค ยาสีฟันสปาร์เคิลไวท์
ใหม่ไอซี่ฟรีสฟันขาวเย็น

ต่อไปเนาะ

ที่จริงแล้วคนเปิดประเด็นคือแองจี้

ก่อนกลับเหนือมันเป็นคนเปิดประเด็นเอาไว้
พวกเรามีหน้าที่เป็นพิธีกรก็อ่านนะฮะ
เป็นจัญญาบันของเรานะฮะ ดูร้ายกว่ากัน ตัดไปนะคะตัดหน้าน้องแองจี้
ซื่อ ซื่อใสแบ๊ว น่ะ

ติดตามหลายคนติดตาม
สำหรับคุณตุ๊ไปขุด

ธนานัทธนานันนะฮะ

ที่คุณตุ๊เนี่ยเขาก็ออกมายอมรับเหลือเกิน
ก็ยังคบหากันอย่างเปิดเผย
ก็ยอมรับชุดใหญ่เขาก็บอกว่า เขาก็ได้ห่างจากภรรยาไปสักระยะหนึ่งแล้ว ก็คือผู้ชายเป็นคนออกมาพูด
แล้วก็มีคนพยายามมีคนพยายามจะพูดอีกว่าอู้ที่ไปฮ่องกงกันก็เอาเงินส่วนกลางไปใช้เก้าแสนแปดแสน
ซึ่งเขาก็ไม่มีการตอบเรื่องนี้ซึ่งเขาไปเจอกันได้ที่ไหนก่อน
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไปเจอกันตามหลักสูตร
หลักสูตรที่ทุกวันนี้จะเป็นทีมบทนักบริหารทั้งหลาย น้องเคยไปเรียนอะไรกับเขาไหม ยัง

ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้เขาจะได้แฟนกันกลับมาทั้งนั้น

สมมุติเราจะอยู่ในแบบรุ่นใหญ่เราก็จะไปผูกว่าอะไรนะ
พวกพวกรุ่นใหญ่เขาก็จะให้แฟนพวกรุ่นเหมือนแบบนัก

ขนาดรุ่นใหญ่ก็ยังได้แฟนกันกลับมาเยอะแยะเลย

ถูกสิถ้ามีแฟนแล้วก็ไม่ควร
พี่เหมียวแอปอีกแล้วเนาะบางทีพี่เหมียวแอปแอป

เพื่อนพี่เหมียวก็ได้แฟนกลับมานี่ ไม่ เสียงสูงมากอะพี่เหมียวอันนี้กรุ๊ปอะไรอะ ได้กันเยอะ

มันหลายหลักสูตร มันเยอะหลักสูตรA B C มันเยอะมาก มันมีเยอะมากเลย ไม่ใช่ที่เดียว

มีทั้งหลวงและเอกชน
อาจจะต้องมีแบบธุรกิจธุรกิจอะไรไหม หรือเหมือนแบบว่า
กิจเป็นองค์กรขายหมาล่าค่ะ ขายหมาล่า เออเออนั่นแหละ

ต้องจะจับผู้ชายอย่างเดียว เดิมมีแต่เป็นสายสายราชการ ก็มีเยอะ

เอาตรงเมื่อก่อนเขาจะเป็นระดับพวกผู้ใหญ่เขาไปเรียนกัน
โอ้เยอะเธอได้ผัวมากันเยอะเลยนะ

ที่จะไปหาคู่กินไม่ได้กินด้วย
หาคู่ connection เนี่ยก็มี อันนั้นมันเป็นแบบว่า side dish มันมาตามมา ผม อะพอแล้วคุณเหนื่อยที่
จะอ่านแล้ว คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเนาะอยู่ถือว่าตุ๊เนี่ยก็ยังอยู่ในฐานะ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่ตรงประเด็นเลย
สามีภรรยาคุณปอเมียหลวงเนี่ย

ที่ฝ่ายหญิงได้มีการข่มขู่

เออ ขอเงิน จะเอาไปทำศัลยกรรม เอาเงินมาก่อน

พ่อผู้หญิงไม่ได้เป็นทหารนะฮะ
จากตามข่าวแต่เพื่อนของพ่อผู้หญิง เป็นทหารใหญ่คือ เป็นทหารใหญ่ อ้าวใหญ่จริงนะใหญ่จริง
มีคนมาถามหนูอีกว่าใคร สารแหน่หล่อนรู้เหรอ แองจี้หยุด แองจี้หล่อนหยุดแสดง บังขนาดนี้เห็นนี่เหรอวะ
คุณแม่แสดงอะไรกับหนูก็อ่านปากคุณแม่ออกว่า
มันจะอ่านถ้าอ่านคนทั้งประเทศฉันเห็นหมดฉันปิดไว้ขนาด
หนูอยู่มุมนี้หนูก็เห็นสิคะ

คือพ่อแม่ของผู้หญิงเขาไม่ได้เป็นทหาร
แต่เขาเป็นเพื่อนกับทหาร

ก็คือเมียหลวงของเขาเนี่ยได้มีการข่มขู่ขอเงินจากตุ๊เรื่องยา
อ้างถึงพ่อที่เป็นคนใหญ่คนโต

เพราะเดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยคือฝ่ายเมียเมียหลวงนะ

และที่สำคัญบอกว่าไม่หย่า

คือชาวโซเชียลเนี่ยนะฮะก็ออกตัวว่า
ตั้งแต่ต้นแบบว่าหลายคนที่บอกว่า

สถานการณ์พลิกไปเลยนะ
คือเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องฝ่ายหญิงเนี่ย

ชอบขอเงินมาละลายเล่น
แถมฝ่ายหญิงเนี่ยยังเคยมีแฟนไปแล้วแต่ไม่รอด
กลับมาหาตุ๊และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

บางคนถึงกับด่าแรงว่าแบบนี้มันปริงชัด
นอกจากนี้หลายคนก็ออกมาเห็นใจวีเจจ๋าที่กลายเป็นแพ้รับบาปในเรื่องนี้
เพราะว่าเข้ามาผิดเวลาจนเกินไป
ล่าสุดคนถามว่าจ๋านัทถาวีรนุษย์หายไปไหน

วันนี้บันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสพูดคุยสั้นๆกับจ๋าณัฐฐาวิรนุชนะฮะ
นักข่าวเริ่มต้นถามว่าจ๋าจะออกมาพูดเมื่อไหร่ดีล่ะ
นาง พูดอย่างนี้ จ๋าพูดแน่นอนขอเวลาอีกหน่อย โอ้โ หชุด
อ้าว อืม สัมภาษณ์ก่อนนิดได้ไหม นักข่าวถามนาง ขอสักนิดก่อนไทยรัฐหรอก น่ะนักข่าวก็ยังอยาก รู้
ขอสักนิดหน่อยถึงเรื่องเราจะขออนุญาตนะคะ
จะขอจะเวลา อดอีกใจอีกนิดนึงขอเวลาอีกนิดนึง
จะมีการแถลงข่าวหรือเปล่านะฮะขอเวลาจ๋าก่อนค่ะ
จะพูดนักข่าวยังไม่จบนะคะนักข่าวเขาจะไอ้จ๋าบอกพอก่อนพอก่อน
จะพูดเมื่อไหร่นี่จะพูดเมื่อไหร่น่าจะเป็นอีแองจี้นะฮะ
จะพูดวันไหนจะพูดสัปดาห์ไหนจ๋านางก็ตอบมายืนยันว่า
จ๋าพูดแน่นอนแล้วก็จบข่าวแยกย้าย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเออ
เมื่อคลิปนี้หลุดออกมาจ๋านัทถาวิรนุษย์เขาบอกว่า
เขาตอบกลับแน่ ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่ง
ว่าถามก่อนที่จะทำข่าว

มันหลุดออกมาได้ยังไงวะ โอ้เป็นยาวเหยียดเลย
มีทั้งเสียง ทั้งเสียงทั้งไลน์เลยนะแก ใครปล่อย ยาวเหยียด คนกำลังงงอยู่ว่าคือแหล่ง
บ่อย คุณหนุ่มเขาวิเคราะห์อยู่ แชทจริงแชทปลอมก็ยังไม่รู้ ทุกวันนี้แชทปลอมก็เยอะ เออนั่นสิมาจาก

ผู้ชายตอนแรกทุกคนคิดว่า
เออน่าจะเป็นผู้ชายคนอื่นที่จะต้องออกมาแถลงข่าว

เราคนนอกเวลาจะคุยอะไรเดี๋ยวก็ไกลมา

ใจ พี่เวียโดนแอบถ่ายอะไรอีกแล้วช่วงนี้พี่เวียมีแต่คนไปตามอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยเปา
ซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่จัดการ
สิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ไลน์ Today
อัปเดตทุกเรื่องสำหรับทุกคน
ให้ดูน้องเวียนิดนึงก่อนไปข่าวอื่นน้องเวียเขาเป็น
เราเห็นเขาแซ่บมากเลยเขาถอดเสื้อในสัมประธานหัวใจใช่ไหมฮะ

ตอนนี้เขาไปออกกำลังกายแล้วโดนแอบถ่ายโดยหนุ่มแอมพีสวัสดิ์

พีรวัตรมันไม่ได้แอบจริงหรอกนี่ไงดูหน้า

ฟินมากคิดอะไรอยู่ไม่รู้มีสมาธิมากมุมนี้
โอ๊ยพ่อคุณเอ้ยอยากจะไป หยิกแก้ม
เอ่อ เวียงอะ
แบบหล่อถ่ายไงก็หล่อแอมพีรวัตร
จ้ะจ้ะพี่แอมเอามาอีกนะแอมนะ
ฮะก็วันนี้เดี๋ยวกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งสี่ทุ่มสิบนาที
สำหรับมูไนท์มูไนท์วันนี้หมอลักษณ์ดวงครึ่งปีหลัง

มีคนพูดคำนึงว่าจะเกิดสงครามโลกสงครามโลกยังไง
วันนี้อาจารย์ลักษณ์เขาจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะ
และแน่นอนเป็นผู้ชมที่มาจากทางบ้านคุณโอ๊ตวิศวะเนี่ย

เขาจะเล่าถึงซิกเซนต์ที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
เขาเห็นยมทูตว่ะก่อนจะมาเป็นร่างผ่านหลายอย่างอะ

และแม่ศรีวิรัยคือใคร มีแม่ศรีวิรัยมีวิญญาณแม่ศรีวิรัย
ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้คนคนนี้จะกลับมาเล่าให้เราฟัง
ทุ่มสิบนาทีไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
แล้วก็คำถามที่ว่า สงครามโลกที่สามจะมีจริงหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้เราไปดูตามดวงว่าจะเป็นยังไง
นิดนึงซิอีกนานไหมเขาบอกเลยเหรอ
เขาก็พูดมาเหมือนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็นี่เลย
ไทยรัฐนิวโชว์ของเรายังเกาะติดสถานการณ์การช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะ
ชีวิตตอนนี้ที่ติดอยู่ในถ้ำไทยรัฐนิวโชว์จะรายงานสดกันเข้ามาติดตามกันต่อต่อจากเราเนี่ยนะฮะ